เพราะว่าเขาบอกว่าเลี้ยงด้วงที่นี่สร้างรายได้ดี
แต่จะเลี้ยงยากง่ายขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก

โอ้โหแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตูดตูดดูตูดมัน ดูตูดมัน ใส่ตูด

คือที่เห็นอยู่นี้เป็นการเพาะด้วงกว่างแบบง่ายเลยคุณผู้ชม
อันดับแรกนะต้องหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาผสมกันก่อนใช่ไหม
พอได้หนอนตัวอ่อนแล้วก็จะเอามาใส่ไว้ในดินเพาะด้วงกว่าง
สำหรับการเตรียมดินเพื่อเพาะเจ้าด้วงกว่างนะดูภาพตามไปนะจะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยจุด
วิธีการก็คือใส่ดินลงในถังชั้นแรกอัดดินให้มันแน่นเลย
ส่วนชั้นถัดไปอัดให้พอประมาณไม่ต้องแน่นมากแล้วนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวแม่ด้วงกว่างเขาจะลงไปอัดดินในนั้นเอง
ซึ่งดินที่ใช้จะต้องอยู่ในสภาวะที่พร้อมใช้ไม่ชื้นจนเกินไปนะ
จากนั้นนะคะก็ให้นำแม่พันธุ์ปล่อยลงสู่ดิน
ให้มันมุดลงดินไปพร้อมกับไข่เลย
เสร็จแล้วปิดปิดฝาปิดฝาให้แน่น

แต่คุณต้องเจาะรูที่ฝาด้วยนะให้มันมีอากาศนะคะคุณ

แล้วดินมันซุดลงไปใช่ไหมเห็นไหมแบบนี้
ดินมันซุดลงไปค่อยเติมดินในถังด้วยนะ

โพรงของด้วงกว่างมันพังคุณเห็นไหมมันจะทำโพรงของมันเอง

เออตั้งใจฟังอันนี้ขั้นตอนนี้ยากจริง
แล้วค่อยนำตัวดักแด้ออกมาดูอีกที
วิวัฒนาการของด้วงกว่างจากหนอนเป็นดักแด้ใช่ไหม
ภาพนี้คือคุณดูนะเป็นดักแด้อยู่ในโพรง
นี่เดี๋ยวให้ดูภาพที่มันอยู่ในโพรง

และหลังจากที่เป็นดักแด้ก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัย
ก่อนที่จะโตเต็มวัยคุณสามารถแยกตัวดักแด้ออกมาเลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยนะ
้วงกว่างมันจะอยู่ในโพรงแบบที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้

หรือบางคนพอนึกภาพออกถ้ารู้วิถีชีวิตของมันเนาะ
แต่ใครที่สนใจเลี้ยงและอยากสอบถามราคงราคาอะไรยังไง
ตัวใหญ่มากคุณไม่ได้สนใจวิธีการเลย

คุณจะมาเต้นทำไมไม่ได้เอาไปโชว์ละครสัตว์ซะหน่อย
ผมขอนะพี่นะถ้าพี่ถ่ายถ่ายเจ้าตัวอ่อนเนี่ย
เวลามันดุ๊กดิ๊กแล้วมันดุ๊กดิ๊กพร้อมกัน

ฮิมิโนโตะ จริง

คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพา